ไปดูเหตุการณ์อุกอาจครับในวัดเลยฮะพระแทงพระด้วยกัน
พระที่ถูกแทงในไส้ทะลักเลยนะฮะ พระเป็นผู้ก่อเหตุด้วยครับ พระแทงพระเหรอคะ
พอก่อเหตุแทงพระด้วยกันเสร็จแล้วเนี่ยหนีไปซ่อนตัวอยู่อีกวัดหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ตามไปกว่าจะเกลี้ยกล่อมได้แล้วพอเชิญตัวมาสอบปากคำตอนแรก
แข็งขืนไม่พูดไม่จาฮะจะให้ศึกก็ไม่ยอมสุดท้ายต้องใช้วิธีการแบบนี้เลย
ก็คือบังคับให้นั่งพอจะให้ปลดผ้าเหลืองเพื่อเตรียมจะศึกไม่ยอมใช่ไหม
ต้องใช้เข่ากดลงกับพื้นอะและจับใส่กุญแจมือลองดูฮะ

ว่านะโมนี้เฮ้ย ไปที่ไหน
นี่ครับต้องใช้วิธีการแบบนี้เลยฮะ คือต้องจับกดพื้น พอจับกดนอนลงปั๊บเนี่ย
ขึ้นคล่อมฮะเอาเข่ากดเลยกลางหลังเลยฮะแล้วใส่กุญแจมือครับ
นี่คือพระที่ก่อเหตุแทงพระลูกวัดด้วยกันจนเจ็บหนักไส้ไหลไส้ทะลักนะครับ
ภาพเหตุการณ์ที่ตำรวจโรงพักท่าเรือที่อยุธยาครับคุมตัว พระธวัฒน์อายุ สามสิบหก ปี
ใช้มีดไปแทงพระลูกวัดด้วยกัน อายุ ห้าสิบ กว่าแล้วเป็นหลวงลุงอะจนท่านบาดเจ็บสาหัสนะครับ
แล้วก็ช่วยกันปลดผ้าเหลืองหลังจากนั้นก็จัดการศึกให้เรียบร้อย
แล้วคุมตัวไปโรงพักเพื่อสอบปากคำก่อนดำเนินคดีตามกฎหมาย
เขาแข็งขืนไม่พูดไม่จานั่งนิ่งยืนตัวแข็งไม่ยอมจะนั่ง
พอนั่งเสร็จไม่ยอมทำอะไรเลย เลยต้องเจอวิธีแบบนี้ฮะ
ย้อนกลับไปเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมาประมาณห้าทุ่มกว่าครับ
พฤษภาคมเห็นคราบเลือดนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมมิ้นฮะ
นี่คือคราบเลือดของหลวงลุงที่โดนแทงนะฮะ
เลือดหยดบนพื้นกุฏิเอยบนบันไดเอยครับ
หลวงลุงชื่อว่าพระสาธิตอายุห้าสิบ
เป็นพระลูกวัดวัดไม้รวกอำเภอท่าเรือที่อายุทยา
โดนพระธวัฒน์แทงเข้าที่ท้อง บาดเจ็บหนักไส้ไหล
คุณผู้ชมครับหลังจากนั้นชาวบ้านช่วยกันแจ้งตำรวจแจ้งเจ้าหน้าที่
มาถึงก็ประถมพยาบาลส่งตัวไปรักษาต่อครับ
พระที่ก่อเหตุ ก่อเหตุที่วัดไม้รวกเสร็จแล้ว
หนีไปที่วัดใกล้กันครับห่างไปประมาณสักครึ่งกิโลเมตร
ซ่อนตัวยืนอยู่ที่สาราของวัดกลาง
ตำรวจก็ต้องไปล้อมจับเนี่ยฮะนั่นคือสาลานะที่พระธวัฒน์เขาไปยืน
อยู่ตรงนั้นยืนหลบไม่พูดไม่จาบอกว่าให้มอบตัว
ก็ไม่ยอมเดินออกมาครับ มีอาการเหมือนคนคลั่งเลย
เหมือนคนคลั่งคนหลอนคุณผู้ชมนี่ฮะภาพมุมใกล้
สารานั่นคือพระที่ก่อเหตุนะครับแล้วตำรวจเนี่ย
กล่อมอยู่อีกฝั่งหนึ่งยืนอยู่ตรงข้ามเลย ใช้เวลานาน
พอสมควรจึงสามารถควบคุมตัวเอาไว้ได้คุมตัว
พระที่ก่อเหตุได้พร้อมของกลางเป็นเหมือนมีดตัดหวาย
คล้ายเหมือนกับกริดนะฮะ เป็นมีดเล่มยาวใหญ่

หลังจากที่ศึกเรียบร้อยแล้วนะครับ บ้าง
แต่ว่ากว่าจะศึกได้เนี่ยตำรวจก็เหนื่อย

พาตัวไปศึกไม่ง่ายเลยอย่างที่บอกครับ
ไม่ยอมพูดไม่ยอมนั่ง
จะให้ปลดผ้าเหลืองเพื่อจะเปลี่ยนชุดเป็นคารวาสก็ไม่ยอม
สุดท้ายอพอจับกดพื้นเปล่งวาจากล่าวคำศึกเรียบร้อย

พาตัวไปโรงพักในขณะเดียวกันก็ค้นตรวจในกุฏิ
ไปเจออุปกรณ์เสพยาก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
แต่เจ้าตัวจะเสพด้วยหรือไม่ส่งตรวจร่างกายครับก็เอาฉี่ไป
ตรวจก่อน ทีนี้ไปไล่ดูวงจรปิดกันหน่อยครับ วงจรปิดหน้า
วัดไม้รวกช่วงประมาณสักห้าทุ่มกว่าห้าทุ่มยี่สิบห้านาทีนี่คือตอน
ที่ก่อเหตุเสร็จแล้วนะครับนู่นลูกศรสีแดงชี้อยู่ตรงนั้นฮะ อดีต
พระธวัฒน์ เพราะว่าตอนนี้ศึกเรียบร้อยแล้วถูกดำเนินคดีนะ
ฮะ ตอนนั้นเนี่ยเขาเดินสะพายย่ามออกมาไปบนถนนในชุมชนลักษณะ
ก้าวหนอแบบนี้ฮะมีรถขี่สวนด้วยเขาก็ไม่ได้ตกใจอะไร
นะครับเดินไปเรื่อยๆนี่คือตอนที่ก่อเหตุเสร็จแล้วออกมา
เข้ามาแล้วก็คือพอแทงหนูลุงเสร็จปั๊บเดินมาแบบใจเย็น
แล้วก็เข้ามาที่อีกวัดหนึ่งก่อนจะไปอยู่ที่สาลากลางของวัด
นี่นะฮะ พกมีดไว้ที่เอวมีกู้ภัยขี่รถตามมาเหมือนพยายามจะคุยอะไรด้วย
ไม่ฟังเดินห่างออกมาเนี่ยครับหมาก็เห่า
วงจรปิดอีกตัวหนึ่งหมาเห่าไปได้สักแป๊บหนึ่งครับ
อดีตพระธวัฒน์เขาเดินผ่านไป จังหวะนี้ฮะ หมาไล่ตามเลยแบบนั้นนะฮะ
โดย ท่าที ของเขาเนี่ยดูนิ่งเฉยมากนะ ครับ เวลาในกล้อง ใช้เวลาเป็นสามสิบสี่ นาที อันนี
ล่าสุด พี่ตินักข่าวของเราครับคุณกิตติศักดิ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ไปที่วัดไม้รวกไปสำรวจกุฏิที่เกิดเรื่อง
จุดเกิดเหตุเพราะว่าอยู่ที่ชั้นสองเจอคราบเลือดหยดเป็นทางอยู่บนพื้น
และก่อนที่จะไปเจอกับชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์นะฮะชื่อว่าลุงสมจิตอายุ หกสิบสาม
ลุงสมจิตบอกว่าเขาเนี่ยรับจ้างนอนเฝ้าของงานบวช เมื่อคืนนี้ประมาณสักสี่ห้าทุ่ม
เห็นอดีตพระธวัฒน์ก็คือคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะฮะนั่งรถตุ๊กๆเข้ามา
จอดในวัดแล้วเดินลงจากรถถอดสบงผูกไว้ที่เอวครับ แล้ว
ก็เดินตรงไปที่กุฏิของหลวงลุงพระสาธิตผู้บาดเจ็บ ตัวเองก็เลย
ถามไปว่าเอาไปไหนมาหลวงพี่กลับดึกจัง ตอนนั้นเนี่ยอดีตพระธวัฒ
ไม่ตอบครับ เดินขึ้นไปบนกุฏิพอไปถึงก็เคาะประตูเรียกอยู่นาน
นานจนกระทั่งหลวงลุงเนี่ยเปิดประตูออกมาพอเปิดออกมาไม่นาน
อดีตพระธวัฒน์สักแป๊บหนึ่งฮะเขาก็เดินลงมาแล้วก็เดินหนีไปเลย เขา
บอกว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเนี่ยแปลกนะหลังจากนั้นมีเสียง
คนร้องขอความช่วยเหลือครับบอกว่าโดนแทงแล้วกู้ภัยเนี่ยก็
รีบมาช่วยหลังจากที่มีชาวบ้านแจ้งไป

คือผมเห็นแค่ว่าเขาเดินขึ้นไป
ไม่นานก็เดินลงมาแล้วก็เดินหายไปในความมืด
ผมไม่ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเลยนะ
ได้ยินอีกทีก็คือช่วยด้วยโดนแทง
ฟังเพิ่มเติมฮะ

จากนั้นพอเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วมั้ย

ลงมาแล้วก็เดินไปหาพระเพื่อน

แล้วสักพักก็มีพวกหน่วยมา

ส่วนกู้ภัยครับที่ไปช่วยเหลือ
นายนเรศเป็นกู้ภัยพระนครศรีอยุธยาจุดท่าเรือบอกว่า
หลังจากรับแจ้งก็รีบไปที่เกิดเหตุ
แล้วนำตัวพระที่โดนแทงส่งโรงพยาบาล

เกิดอะไรขึ้น จนกระทั่งมารู้เรื่องราวว่าอ๋อมีพระรูปหนึ่งเนี่ยจู่ๆก็เอามีดไปแทงหลวงลุงจนบาดเจ็บแล้วพระที่ก่อเหตุก็หนีไปเลยไปอีกวัดหนึ่ง

นั่งถือมีดเห็นจำมีดได้ใช่ไหมฮะ

สุดท้ายใช้เวลาอยู่นานพอสมควร

และควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ครับ พอผมไปแกลุก แกลุก แกลุกผมก็บอกอ่าจำผมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็บอกว่ามีอะไรคุยกันคนเจ็บผม
แล้วไม่เป็นอะไรมากคือพยายามพูดให้เขาแบบ ผ่อนคลายลงในกรณีที่ กลัวเขาว่าเออทำลงไปแล้วเกิดอะไรขึ้นเขาจะ เสียชีวิตไหมอะไรไหมก็พูดในสิ่งที่มันแบบว่าเออให้เออทำลงไปแล้วเขาไม่เป็นไรนะอะไรเงี้ยให้เขาผ่อนคลาย คือเข้าไป
แสดงตัวให้เขาว่าเออยังมีคนรู้จักเขาแสดงว่าเขาก็จำเราได้ใช่ไหม

ก็นั่งบนรถตำรวจไปเลยก็พยายามถามแก

ไม่พูดไม่จาไม่อะไรเลย
คือไม่พูดตั้งแต่ตอนที่คุมตัวแล้วก็จะพาไปศึก
ไม่พูดตรงนั้นไม่พอคุมตัวไปโรงพัก

ไปถึงโรงพักก็ไม่พูดฮะคือไม่ปริปากใดเลยครับ
ตำรวจสภท่าเรือบอกว่าอดีตพระธวัฒน์เนี่ยนะฮะบวชที่วัดไม้รวก
ประมาณสิบพันศาก็ประมาณสักสิบปีแล้วนะครับ
จากนั้นหายออกจากวัดไปประมาณสองเดือน
อ้างว่าไปเดินทุดงที่ ปากช่องโคราช ค่ะ
แต่ไม่รู้นะครับว่าไปทุดงจริงหรือไม่อย่างไร
จากนั้นญาติของพระธวัฒน์เนี่ยนะฮะผู้ก่อเหตุ
ก็มายืนยันว่าเจ้าตัวเนี่ยเคยเสพยาแต่ว่าเลิกเสพแล้วนะ
แล้วต่อมาพบมีอาการป่วยทางจิต

เช้าที่ผ่านมาครับตำรวจเนี่ยให้คุณหมอมาฉีดยาคลายเครียด
เพราะทั้งวันทั้งคืนที่ผ่านมาไม่พูดอะไรเลยสักคำนึง
อืม ไม่นั่งด้วยมิ้นคุณผู้ชม ไม่นั่งไม่นอน ไม่นั่งด้วยเหรอคะ
ยืนอยู่ในห้องคุมตัวแบบนั้นยืนตัวแข็งตาแข็งแล้วก็ไม่พูดนะฮะ
ก็เลยให้คุณหมอมาฉีดยาคลายเครียด
พอเขามีท่าทีผ่อนคลายลงคราวนี้เขายอมพูดแล้ว พอไปถาม ค่ะ
เลยเอ่ยปากยอมรับว่าทำจริง เอ้าแล้วไปทะเลาะอะไรกับหลวงลุง
ไม่มีเรื่องทะเลาะเขาบอกว่าไม่ได้ทะเลาะไม่ได้ขัดแย้งอะไรมาก่อนด้วย
ก็ไปแทงเลย เพราะเครียดฮะอ้างว่าเครียดก็เลยไปก่อเหตุ
เบื้องต้นครับตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
และความผิดพกมีดไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยผิดกฎหมาย
แล้วนำตัวฝากขังศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ส่วนเรื่องของอาการป่วยทางจิตจะจริงเท็จอย่างไรการรักษาตอนนี้สภาพจิตเป็นอย่างไร
ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมต่อไปอะทีนี้ผลการตรวจฉี่ออกมาแล้ว
แต่พอส่งฉี่ไปตรวจแล้วเนี่ยไม่พบสารเสพติดในร่างกาย
ดังนั้นก็เดี๋ยวต้องไปดูว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยเกิดจากอะไร
แค่เครียดจริงเหรอหรืออาการทางจิตจะมีผลหรือไม่รอการตรวจสอบเพิ่มเติมฮะ